สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครั
โอ้โหเอวก็นิดหน่อยนะฮะ

เกิดเมื่อสักครู่เรื่องเกี่ยวกับวิ่งนะครับ
วิ่งเด็ดกว่าผมมีมากกว่านี้

เชิญชมได้เลยครับ

วิ่งไปยาวไป
แม่ตื่นเช้าแบบนี้ออกกำลังกายยามเช้า
วิ่งไปรอบคุณแม่มีความสุขจังเลย

โอ้ยจะวิ่งไปไหนล่ะคุณลูก

ถ้าแม่ได้อ้าขาขนาดนี้แล้วเท่าไรเท่ากัน

โตไวนะลูกแม่ชอบ
แม่สุขกันเถอะเรา

สบาย ค่อยๆเติมค่อยๆเสริมค่อยๆแต่ง
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
ดูสิสวยจนกระจกทนไม่ได้
ต้องใกล้ๆชิดสนิทดังพ่อแบบนี้เลยทีเดียว
มาดูการนำรถแท็กเตอร์ลงจากรถดำที่ขนส่งรถแท็กเตอร์ครับ
เป็นรถบรรทุกก็ค่อยยกดำขึ้นไป
รถค่อยเลื่อนเลื่อนเลื่อนเลื่อนเลื่อน
แม่หวาดเสียวจริงครับ
แต่พี่คนขับแท็กเตอร์บอกไม่มีปัญหา
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะ
ครับ